ก็มีเรื่องดีเกี่ยวข้องกับการรับประทานอาหารมาบอกด้วยเหมือนกัน
ตอนนี้โควิดระบาดทำให้หลายคนไม่มีงานไม่มีเงินใช่ไหมคะ
แต่พ่อค้าแม่ค้าเจ้าของร้านอาหารหลายร้านเขาก็ตั้งโต๊ะแจกอาหารฟรีเลยค่ะ
มีที่ไหนบ้างไปดูกันเลยนะคะ
ที่แรกค่ะที่จังหวัดจันทบุรีค่ะ
บริเวณหน้าหมู่บ้านปัญญาเขตเทศบาลเมืองจันทนิมิตรอำเภอเมืองจันทบุรีเห็นไหมคะ
พ่อแม่พี่น้องประชาชนเนี่ยค่ะก็มารอเข้าคิวที่จะรับข้าวกล่อง
เมนูคุ้นเคยกันดีทานง่ายทานอร่อย ไข่เจียว
เป็นเมนูสุดแสนพิเศษนะทานตอนไหนก็อร่อย
เช้าสายบ่ายเย็นทานวัยไหนก็อร่อยแล้วก็ไม่ใช่มีแค่ไข่เจียว

พ่อค้าแม่ค้าเขาก็ตั้งใจที่จะมาแจกให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า
พ่อค้าใจดีคนนี้ก็คือนายอติเทพชนะสิทธิ์อายุสามสิบสองปีค่ะ
เป็นพ่อค้าพลอยเมืองจันทร์เขาบอกว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ตัวเองก็ได้รับผลกระทบด้วยเหมือนกัน
แต่คิดว่าคงดีกว่าหลายๆคนที่บางคนอาจจะตกงานขาดรายได้ไม่มีเงินจุนเจือครอบครัว

พี่เขาก็เลยคิดว่าเอาล่ะอยากจะออกมาช่วยกันปรุงอาหารสด
แจกจ่ายให้กับชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบ ค่ะ อะ สิ่งหนึ่งที่น่าชื่นชมคือชาวบ้านที่นี่เขาก็ต่อคิวกันแล้วก็เว้น ระยะห่างเห็นไหมเห็น ไหมคะ นี่ถูกต้องมีการจัดระเบียบเป็นอย่างดีใส่หน้ากากอนามัยมารับกันเป็นที่ เรียบร้อยนะ คะตอนนี้เนี่ยพี่เขาแจกไปกว่า สามถึงสี่ร้อย กล่องแล้วนะแล้วก็จะแจกทุกๆวันไปจนถึงวันที่สามสิบเมษายนนี้เลยค่ะเป่าประกาศไปนะคะใครอยู่แถวจันทบุรีอยากจะไปรับอาหารที่ โอ้โฮ น่ารักมาก ครับ
ก็ไปได้หรือบอกต่อสำหรับใครที่อยากจะช่วยเหลือ
อยากจะสนับสนุนไปร่วมบริจาคได้นะ
เป็นพวกอาหารอย่างข้าวสารไข่ผักเนื้อหมูน้ำมันพืช
หรือเครื่องปรุงรสก็ได้ เขาแจกแถวไหนอะ
เขาแจกอยู่ที่บริเวณหน้าหมู่บ้านปัญญา
เขตเทศบาลเมืองจันทนิมิตรนะคะ
ตั้งแต่ห้าโมงเย็นเป็นต้นไปจนถึงสามสิบเมษายนนะคะ
อันนี้ก็อยู่ที่จันทบุรี แจกไปอีกหนึ่งเดือนอะ
ใช่แล้วสุดยอดมากและอีกที่หนึ่งคุณผู้ชม
ที่จังหวัดเชียงใหม่อยู่บริเวณถนนเชียงใหม่ลำพูนตำบลหนองหอย
ที่นี่มีแจกเหมือนกันที่ร้านนี้เลยค่ะ
สเต็กอินดี้บายเพาะช่างว้าวจำได้ไหม
จำได้จำได้สเต็กอินดี้เรียกได้ว่าเปิดตามใจฉัน
บางวันก็ไม่เปิดบางวันก็เปิดได้นะ
เขาแบบว่าเป็นพ่อค้าอินดี้เออเนี่ยค่ะแล้วเขาก็มีฉายาของร้านนี้ด้วยว่า
สเต็กสายบุญ เออสายบุญมากสิเพราะตอนนี้นะ เออ
เรียกว่าขอเลยขอแจกให้กับคนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า
ผู้จัดการร้านคือนายนัทธวุฒิโคตรชุมนะคะ
บอกว่าร้านเองก็ได้รับผลกระทบเหมือนกันนะ
ปกติเนี่ยมียอดขายวันวันหนึ่ง หนึ่งหมื่นห้าพันถึงสามหมื่นบาท

แต่พอเกิดวิกฤตนี้ยอดขายเหลือเพียงแค่วันละ หนึ่งพันถึงสองพัน บาทเท่านั้น

ลำบากแต่ก็พอประคับประคองไปได้
แต่พี่เขาคิดว่าตัวเองเนี่ยลำบากแล้วนะ
แต่น่าจะมีคนอื่นเดือดร้อนหรือลำบากมากกว่า

ออกมาแจกข้าวกล่องอร่อยนี่นะคะ
ให้ทานกันตั้งแต่ห้าโมงเย็นเป็นต้นไป
จนถึงสักสี่ทุ่มนะคะแจกทุกวันจันทร์
วันละหนึ่งร้อยกล่องนะคะสำหรับใครที่ตกงานหรือเดือดร้อน
ส่วนวันอังคารถึงวันเสาร์พี่เขาจะทำสเต็กไปแจกคนเร่ร่อนด้วย
อ๋อเหรอ นี่เห็นไหมแบ่งกันวันจันทร์ให้มารับที่ร้าน
ตั้งแต่ห้าโมงเย็นถึงสี่ทุ่มส่วนวันอังคารถึงวันเสาร์
เดี๋ยวทำไปแจกคนเร่ร่อนตามที่ต่างนะคะ
แจกมากแจกน้อยเนี่ยไม่ใช่เรื่องสำคัญนะ
สำคัญที่ว่าเราได้ทำเราได้แบ่งปันในส่วนที่เราทำได้
เป็นน้ำใจของคนไทยที่พิสูจน์ได้ในทุกวิกฤตที่เกิดขึ้นจริงนะคะ
เอาเป็นว่าเราขอชื่นชมปรบมือเป็นกำลังใจให้กับ
กำลังใจ ให้กำลังใจเลยค่ะคุณผู้ชม
จริงแล้วยังมีหลายต่อหลายร้านที่เขาออกมาแจกจ่าย
ข้าวต่างหรือว่าน้ำเครื่องดื่มอะไรต่างอย่างนี้
ให้กับผู้ที่ประสบวิกฤตจากโควิดสิบเก้านะคะ